ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่ชัยภูมิค่ะสามีเมายาบ้าคลุ้มคลั่งค่ะ
แล้วก็จะทำร้ายทั้งลูกทั้งภรรยานะคะภรรยาไปคว้ามีดถางย่าสวนกลับ
แล้วมันแบบเข้าหัวเลยอะค่ะนี่สามีเสียชีวิตนะคะ
ตัวภรรยาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่บอกว่าเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายพงศักดิ์อ่อนตาอายุสามสิบหก ถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็ถูกฟันเขาที่หน้าด้วยนะคะคือที่หน้าเนี่ยเละจำหน้าไม่ได้เลยอะค่ะ
เลือดเต็มเลยตรงนั้นผู้ก่อเหตุคือภรรยานางสาวนกน้อยกลิ่นศรีสุขอายุสี่สิบแปด
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยค่ะก็จะมีมีดเป็นมีดถางย่า
อันนี้คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะยาวสักประมาณสามสิบเซนติเมตร
ก็ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าสามีจริงๆนางบุญหลายอายุห้าสิบปีเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าสามีภรรยาคู่นี้อยู่กินกันมาสิบกว่าปีมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบ
ระยะหลังตัวนายพงศักดิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสพยาบ้า
ทำร้ายร่างกายทุบตีภรรยาประจำเลยเมื่อปีหกสามอะค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเคยถึงขั้นเอาน้ำมันเบนซินราดใส่ตัวลูกสาว แล้วจุดไฟจะเผา
นั่นคือหลอนยาบ้านะแต่เคราะห์ดีมากตอนนั้นที่ภรรยามาเห็นเหตุการณ์ไปห้ามแล้วอุ้ม
ลูกสาววิ่งหนีได้ทัน ดูสิคะพิษภัยของยาบ้าลูกสาวเกือบตายอะ
โอ้โห แล้ววันเกิดเหตุคราวนี้คือตัวผู้เสียชีวิตไปเก็บมันสัมปะหลังที่ไร่จะเอาไปขาย
ก็เลยถามว่าทำไมเงินแค่นี้เอง ตัวผู้เสียชีวิตเหมือนไม่พอใจภรรยาที่มาถามคำถามนี้ว่าทำไมได้เงินน้อย
ทะเลาะกันนะคะตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาและทำร้ายลูกสาวด้วย
ตัวแม่ของผู้เสียชีวิตแม่บอกว่าแม่ก็พยายามจะช่วยจะห้ามนะ
เอาขวดตีหัวลูกชายเลยนะแม่ช่วย แต่ตัวลูกชายอะค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตไปหยิบมีดมาแล้ววิ่งเข้ามาจะทำร้ายร่างกาย
ภรรยาก็เลยไปหยิบมีดถางย่าฟันเข้าไปที่หัวฟันเข้าไปที่หน้า
ตัวสามีก็ล้มลง เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยขนาดแม่ของผู้เสียชีวิตยังบอกเลยว่า
ภรรยาของลูกชายคงทนไม่ไหวจริงจริงอะก็ลูกชายมันเสพยาบ้า
มันติดยาบ้าหนักมากแล้วเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ข่มเหงภรรยาเนี่ยเจ็ดปีเต็มโดนหนักมาก
แล้วมีมีดอยู่นั่นอีกเล่มบ่ มีมีมีดสองเล่มมีมีดแหลม
มีดขอ เกียบเกียบแต่ว่ามีดขอใต้เกิดเหตุนี่ว่าบ่อยู่กับศพ มันออกมาอยู่นอกบ้านนอกประตูข้างนอกที่ อืม อืม อืม มีดแหลมวางเฉย อืม มีดแหลมวางข้างใน บ่นี่ก็ยังบ่แน่ใจ
เพราะว่า โอ้ย มันบ่ได้ไปพิจารณาปานนั้นเนาะแค่ว่าลูก ว่าลูกเขาตายนี่ไปเฮ็ดนี่มันก็ มันก็หมดแล้วน่ะ พอแฮงแล้ว
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาภรรยานะคะ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานำตัวไป
ควบคุมไว้ที่ห้องขังที่โรงพัก
ส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ภรรยาก็ต้องสู้คดีว่าเป็นลักษณะของการป้องกันตัว